ส่วนใครที่มีความฝันไปแล้วเก็บความฝันไว้ก่อน
เก็บความฝันไว้ก่อนนะคะเอามาดูยอดผู้ป่วยโควิดสิบเก้ากันหน่อยนะคะ
วันนี้ประกาศออกมาจากทางสบคนะคะมีทั้งหมดแปดสิบเอ็ดรายด้วยกัน
แต่ทีนี้มีข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่น่าสังเกต
ว่าผู้ติดเชื้อซึ่งติดเชื้อในประเทศ
กับผู้ติดเชื้อซึ่งเป็นแรงงานต่างด้าวที่ตรวจหลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ย
อ้าวตอนนี้ผู้ป่วยติดเชื้อในประเทศแซงค่ะ
แซงเรียบร้อยแล้ว แซงเรียบร้อยแล้วนะคะ
จำนวนผู้ป่วยติดเชื้อในประเทศ
แต่ผู้ป่วยต่างด้าวเนี่ยนะคะสามสิบห้ารายด้วยกันนะคะ
ทำให้ยอดสะสมค่ะตอนนี้ในประเทศไทยค่ะ
รายรักษาหายเพิ่ม ยี่สิบเอ็ด รายเสียชีวิตคงที่ หกสิบ ศพนะคะ
ผู้ติดเชื้อในประเทศที่พบวันนี้
ยืนยันออกมาวันนี้ สามสิบเจ็ด รายเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้ง
ที่สมุทรสาคร ยี่สิบหก ราย ส่วน สิบเอ็ด รายอยู่ระหว่างการสอบสวนโรค
ตัวเลขนี้น่าสนใจนะคะเรื่องของอยู่ระหว่างการสอบสวนโรค
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับตลาดกลางกุ้งมันมาจากไหน
ขณะที่ผู้ติดเชื้อในประเทศกระจายอยู่ สามสิบเอ็ด จังหวัด
ยอดสูงสุดที่สมุทรสาครค่ะ
รองลงมากรุงเทพ สิบห้า สมุทรปราการ แปด ฉะเชิงเทรานครปฐมรายละ เจ็ด
และจังหวัดอื่นๆตามหน้าจอที่ให้คุณผู้ชมดูนะคะ
แต่ว่าในขณะนี้ก่อนหน้านี้คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
คุณอนุทินชาญวีรกูลบอกว่าจังหวัดไหนที่เริ่มมีผู้ติดเชื้อเยอะ
จะต้องมีการตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อให้เกิดการรักษาที่ทั่วถึงมากยิ่งขึ้น
ลดการขนย้ายผู้ป่วยแต่มันมีดราม่าตามมาค่ะ
เพราะจุดที่จะตั้งโรงพยาบาลสนามประชาชนรอบเขาไม่พอใจ
แล้วเขาบอกว่าเอ๊ะถ้ามาตั้งใกล้เขาแบบนี้เชื้อมันจะออกจากโรงพยาบาลสนาม
ไปหาเขาหรือเปล่าเนี่ยนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
บอกว่าก่อนหน้านี้มีการจัดพื้นที่ในการดูแลแรงงานต่างด้าวก็มีคนมาออกออกมาต่อต้าน
แล้วจะทำยังไงอะ ขอคนไทยอย่าแรงน้ำใจ ตนขอฝากด้วยแล้วกัน
ซึ่งมาคิดกันดูใหม่ว่าหากเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นมาถ้าไม่ให้แก้ตอนนี้
แล้วเกิดเหตุการณ์ที่มันบานปลายภายหลังขาดแคลนแรงงานและหาสถานที่ควบคุมโควิด สิบเก้า
ไม่ได้เลยเพราะเอาไปตั้งที่ไหนใครเขาก็ต่อต้านนี่คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรีกังวลค่ะ
ซึ่งขณะนี้สถานการณ์ที่ควบคุมในพื้นที่ควบคุมจึงเชื่อว่าไม่ได้ไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้น
และต้องขอบคุณคนไทยหลายคนที่มีน้ำใจอยากจะบริจาคของใช้จำเป็นให้กับแรงงานที่เขาติดเชื้อ
ขอให้เชื่อมั่นในประเทศว่าจะสามารถควบคุมได้นะคะ พื้นที่ควบคุมคือพื้นที่ควบคุม
ไม่ใช่พื้นที่ทั่วไปมีมาตรการที่เขาดูแลเป็นพิเศษไม่ต้องกังวล
แล้วแต่จะตัดสินใจ มีปัญหาก็มีปัญหาส่วนรวมกันทุกคน รัฐบาลก็มีปัญหาแรงงานก็มีปัญหา
ต้องคัดกรองแรงงานให้เร็วที่สุดนะคะ
ตอนนี้เรื่องโรงพยาบาลสนามเนี่ยอยู่ในการพิจารณาของคณะกรรมการโรคติดต่อ
หรือว่าเรียกสั้นก็คือศูนย์ห่วงใยคนสาคร
นี้จะทำหน้าที่ควบคุมดูแลพื้นที่เป็นหลักนะคะ
ไม่ได้เป็นโรงพยาบาลสนามอย่างที่หลายคนเรียก
แล้วมันมาทีมันกระจายแบบเป็นเท่าตัวทวีคูณ
ถ้าทำงานเชื่องช้าตั้งศูนย์ดูแลที่ไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
จะบอกให้คนอื่นมาทานอาหารที่สมุทรสาครมันปลอดภัย
เที่ยวสมุทรสาครสิมันปลอดภัย
แบบนี้ใครเขาจะไปเชื่อถูกไหมคะถ้าทำงานเชื่องช้า
ขนาดคนสมุทรสาครเองยังไม่กล้าออกจากบ้านเลยด้วยซ้ำ
สนามกีฬาสมุทรสาครที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยยังตั้งศูนย์ไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรไม่ได้เลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นผู้ว่าไปทำไม

แต่ก็พยายามทำงานให้รวดเร็วแข่งกับการแพร่ระบาดของไวรัสอย่างเต็มที่นะคะ
ท่านบอกว่าตอนนี้ลำบากนะเพราะมันต้องทำงานแข่งกับเวลา
ถ้าจะตั้งศูนย์ควบคุมได้มันก็จะสามารถจำกัดขอบเขตการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ได้ง่ายขึ้น
เราต้องรักกันต้องเดินหน้าไปด้วยกันและสามัคคีกัน
ถ้ารบร้อยครั้งเราชนะร้อยครั้งไม่แพ้แน่นอน

ส่วนจุดหนึ่งที่สร้างโรงสนามทับลงไปเลยก็คือตลาดกลางกุ้ง
จุดที่เกิดการแพร่ระบาดจุดแรกนี่แหละนะคะ
เป็นสถานที่กักตัวแรงงานต่างด้าวด้วย
แล้วก็คนที่อาศัยอยู่ในตลาดกลางกุ้งด้วย
กั้นไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าเด็ดขาดนะคะ
อกจากนี้มาตรการอื่นก็คือมีรั้วลวดหนามกั้นเป็นแนวยาวเลย
ด้านหน้ามีแสลนสีเขียวกั้น ปรับรูปแบบเป็นโรงพยาบาลสนามเต็มรูปแบบเลย
ขึ้นป้ายด้วยนะคะโรงพยาบาลตลาดกุ้ง
จัดตั้งเต็นต์อำนวยการกั้นพื้นที่เป็นห้องตรวจโรครักษาผู้ป่วย
รองรับได้ประมาณสามสิบเตียง
ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขเองค่ะนำโมบายเคลื่อนที่ฉีดพ่นพื้นที่โดยรอบ
มีรถสุขาเคลื่อนที่จอดบริการผู้ปฏิบัติงาน
รวมทั้งเตรียมถุงยังชีพจำนวนมากไว้แจกจ่ายให้แก่แรงงานต่างด้าวด้วยนะคะ
ตำรวจสภ.เมืองสมุทรสาครและทหารจากค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินค่ะ
เฝ้าดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการตั้งจุดคัดกรองฉีดพ่นน้ำยาคลอรีนฆ่าเชื้อโรค
นอกจากนี้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจัดทำศูนย์รวบรวมข้อมูลแรงงานต่างด้าว
สามารถตรวจแรงงานได้วันละ สี่ร้อย คน
ตอนนี้สมุทรสาครทำงานหนักที่สุดแล้วนะคะ ป้องกันการแพร่ระบาดไปสู่จังหวัดอื่น
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกกาดจะตกดูแลตัวเองกันให้ดี
แล้วก็ให้ความร่วมมือกับภาครัฐแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ